ช่วงนี้มิจฉาชีพเนี่ยมีกลอุบายมีหลากหลายวิธีมาหลอกเอาเงินคุณนะ
ตอนนี้ธนาคารเขาเตือนกันอยู่ว่าอย่าไปสแกนหน้าตัวเอง
แอปที่เราไม่รู้จักไม่คุ้นเคยเดี๋ยวจะโดนหลอกเอา

ในฐานะประธานคณะกรรมการสลากินแบ่งรัฐบาล
ได้สั่งการให้สำนักสำนักงานสลาก
ไปศึกษารูปแบบการออกสลากกินแบ่งรัฐบาล
เนื่องจากว่าเขาบอกว่าสถานการณ์เปลี่ยนแปลงไป
ให้โจทย์ใหม่มาด้วยนะก็คือต้องสู้กับหวย
ของประเทศเพื่อนบ้านได้ดังนั้นต้องมีการศึกษาตลาดเพื่อนำข้อมูล
เพื่อจะได้แก้ปัญหาหวยใต้ดินนอกระบบให้มันเด็ดขาดไปเลย
ประหลัดกระทรวงการคลังยืนยันว่าไม่ใช่เป็นการมอมเมา
แต่เป็นการนำเงินนอกระบบกลับเข้าสู่ระบบนั่นเองครับ
และเรื่องนี้ต้องเตือนกันครับอย่าได้สแกนหน้าผ่านแอปพลิเคชันที่คุณไม่รู้จักเลยนะ
โดยธนาคารหลายแห่งอย่างธนาคารกรุงเทพธนาคารกสิกรไทยธกสได้แจ้งเตือนลูกค้า
ให้ระวังเกี่ยวกับการสแกนหน้าผ่านแอปพลิเคชันที่ไม่รู้จัก
เพราะอาจทำให้มิจฉาชีพเข้าถึงข้อมูลส่วนตัวของคุณได้ครับ
นอกจากนี้ธนาคารยังเปิดศูนย์รับแจ้งเหตุเพื่อผู้ประสบภัยทางการเงินที่ได้รับผลกระทบจากมิจฉาชีพอีกด้วย
อย่างเช่นธนาคารกรุงเทพเนี่ยคุณผู้ชมเขาแจ้งลูกค้านะว่าสามารถจะติดต่อได้ที่เบอร์โทร หนึ่งสามสามสาม
ตามหน้าจอโทรมาได้คุณผู้ชมถ้าเกิดคุณประสบภัยทางการเงินครับ
หมายเลขเหล่านี้โทรได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะครับ
ส่วนเรื่องนี้ก็ยังเกี่ยวข้องกับมิจฉาชีพทางออนไลน์ครับ
โดยโฆษกกองบังคับการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยีหรือว่าสอทเผยว่า
จากข่าวผู้เสียหายที่เป็นเด็กอายุ สิบสี่ ปีโดนมิจฉาชีพหลอกลวงให้โอนเงินไปซื้อคูปองเกมออนไลน์
แล้วแจ้งความผ่านเว็บไซต์เพื่อรับแจ้งความออนไลน์
ซึ่งก็เป็นเว็บที่มิจฉาชีพปลอมขึ้นมาและอ้างตัวเป็นตำรวจไซเบอร์
หลอกให้โอนเงินไปอีกเป็นค่าเจาะระบบเว็บไซต์พนันออนไลน์เนี่ย
เพื่อจะนำเงินผู้เสียหายมาคืนเรื่องนี้ เกิดการ
เกิดมาจากการค้นหาในเว็บไซต์ครับแล้วไปเจอเว็บไซต์ปลอมของมิจฉาชีพ
แล้วก็หลอกให้ผู้เสียหายในแอดไลน์ที่แอบอ้างเป็นที่ปรึกษาทางกฎหมาย
แล้วเริ่มขอข้อมูลส่วนตัวโดยรายละเอียดการช่อกงมูลค่าความเสียหายและเอกสารหลักฐานต่าง
มันเป็นการหลอกลวงทางออนไลน์ตำรวจก็เลยแจ้งเตือนว่า
ที่ขึ้นอยู่หน้าจอนี้เท่านั้นนะครับ